เรื่องต่อไปนี้ต้องบอกว่าเป็นความโชคดีของตำรวจโดยบังเอิญนะครับ
กำลังเข้าไปจับกลุ่มนักค้ายาเสพติด
รายย่อยในพื้นที่จังหวัดนนทบุรี
แล้วก็อยู่ระหว่างกำลังตรวจค้นขยายผล
ก็ได้มีกลุ่มบุคคลอ้างตัวเป็นทหาร
เข้ามารีดไถเงินกับนักค้ายารายนี้นะครับ
เพื่อที่จะขอเคลียร์คดีให้
ตำรวจที่กำลังตรวจค้นจึงได้แสดงตัวเข้าจับกลุ่ม

เลยพอดีผมจะไปวัดราชประดุกไปเจอน้องเขา
น้องก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวไปส่งให้เก๋ไม่ต้องห่วง
ผมก็เลยบอกว่าแบบแล้วจะแวะไปไหนกันอะ
พอดีมาจอดนี่ผมก็บอกว่าทำอะไรกันอะบ้านผมก็ปิด
พันตีปรีชาพาแก้วนายทหารนอกราชการ
ปฏิเสธว่าไม่รู้ไม่เห็นกับการกระทำผิดของนายอนบบุญสัย
คนขับรถที่มีพฤติกรรมเข้ามารีดไถ
และข่มขู่กันโชคทรัพย์กับกลุ่มพ่อค้ายาเสพติด
อำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรี
ที่ตำรวจปราบปรามยาเสพติดกำลังจับกลุ่ม
และขยายผลตรวจค้นอยู่ภายในร้าน
โดยพฤติกรรมของบุคคลกลุ่มนี้
จะทำทีเป็นส่งนายสมพรเอี่ยมสำอางและนายนพรเอี่ยมสำอาง
เป็นสายลับเข้ามาภายในร้านเพื่อนำยาเสพติดมาซุกซ่อนไว้
ก่อนที่นายอนบซึ่งแต่งกายคล้ายทหาร
จะเดินเข้ามาพร้อมกับนายปริญญาเสือน้อยและนายอนุสรชุ่มเย็น
โดยอ้างตัวเป็นชุดจับกลุ่มปราบปรามยาเสพติด
ไอ้นี่เป็น อ้างเป็นสายเข้าไปก่อนอ้างเป็นสายเข้าไปก่อนจะไปล่อซื้อ
แล้วทางนี้จะได้แสดงตัวเข้าทางนี้จะได้แสดงตัวเข้าจับกลุ่มไอ้คนนี้
ถ้าพูดไม่เชื่อก็ต้องคุยกับผู้การผมนั่งในรถแต่งเครื่องแบบพันเอกนั่งอยู่ในรถเลย
ทำให้หัวหน้าชุดของตำรวจปราบปรามยาเสพติดต้องเข้าไปพูดคุยสอบถาม
ซึ่งพันตรีปีชาได้มีการอ้างตัวเป็นนายทหารยศพันเอก
สังกัดกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร หรือกอรมน.
แต่หัวหน้าชุดไม่เชื่อจึงควบคุมตัวไว้ พร้อมตรวจค้นรถยนต์มาสด้าสีดำ
และรถยนต์ฮอนด้าแอคคอร์ดซึ่งเป็นภานะของกลุ่มบุคคลนี้
และพบปืนลูกโม่หนึ่งกระบอก วิทยุสื่อสาร เครื่องแบบทหารและตำรวจ
บัตรอ้างตัวเป็นเจ้าหน้าที่รัฐสามใบ ทะเบียนรถยนต์ปลอม และไอซ์สองกรัม
จากการสอบสวนกลุ่มผู้ต้องหายังคงให้การปฏิเสธ
เป็นพนักงานขับรถใช่ไหมแต่ทำไมต้องแต่งชุดทหาร อ๋อผมไม่ได้แต่งครับไอ้หนอแต่งอย่างนี้ ไป ไปทำงานก็เลยแก่งแต่งขับรถให้นายเลย
ขณะที่การตรวจสอบประวัติพบว่ากลุ่มพันตรีปรีชา
เคยมีพฤติกรรมบุกลุกเคหาสถานและกันโชคทรัพย์
ซึ่งคดียังอยู่ระหว่างการพิจารณาของศาลจังหวัดมีนบุรีหนึ่งคดี
เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหามียาเสพติดไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
มีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
พกพาอาวุธปืนไปในเมืองหรือที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
แต่งเครื่องแบบโดยไม่มีสิทธิ์และแต่งกายเรียนแบบเจ้าหน้าที่
พร้อมคุมตัวผู้ต้องหาทั้งห้าคนไว้สอบปากคำ
และขยายผลเพิ่มเติมว่าจะสามารถแจ้งข้อกล่าวหากับพันตรีปรีชาได้หรือไม่
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน